ยังคงต้องระวังสถานการณ์ฟ้าฝนอย่างต่อเนื่อง

เพราะว่าฝนยังคงตกอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าบางจุดอากาศก็จะเริ่มเย็นสบายลงครับ

จากตอนนี้เองปัจจัยสำคัญสำคัญอย่างบริเวณความกดอากาศต่ำเนี่ยนะครับ
ตอนนี้ที่ทำให้เกิดฝนในบริเวณพื้นที่ตอนกลางประเทศไทยครับ
มีการเคลื่อนตัวลงสู่บริเวณอ่าวเบงกอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะมีทิศทางมุ่งหน้าเข้าสู่ประเทศอินเดียต่อไปนะครับ
และนอกจากนี้เองเนี่ยนะครับยังมีการเบี่ยงกระแสลมนะครับ
ก่อนหน้านี้เป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็เบี่ยงออกไปนะครับ
จึงทำให้หลังจากนี้เป็นต้นไปกระแสลมก็จะเบาลง
นี่คือการคาดการณ์ฝนหลังจากวันพรุ่งนี้นะครับ
ก็จะพบว่ากลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้นไปอยู่แถวบริเวณอ่าวเบงกอครับ
ส่วนบริเวณทางตอนบนครับตอนนี้เริ่มมีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
แบบนี้ก็จะทำให้ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยนะครับ
ท้องฟ้าก็จะเริ่มปลอดโป่งแดดอาจจะแรงหน่อยนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ครับมีหนึ่งปัจจัยสำคัญครับ
ความกดอากาศต่ำที่เกาะตัวบริเวณทางฝั่งตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ครับ
มีทิศทางเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือเล็กนะครับ
คาดการณ์แบบนี้นะครับว่าในช่วงวันที่สิบวันที่สิบเอ็ดมีโอกาสที่จะพัฒนากลายเป็นพายุได้
แต่ไม่ต้องกลัวนะครับพอพายุเคลื่อนมาอยู่จุดตรงนี้
จะมีการดูดเอาลมหนาวจากด้านบนลงมาก็จะทำให้พายุลูกนี้สลายไป
สิ่งที่เราจะได้มาแทนฝนได้มาแทนลมก็คือเรื่องของอากาศหนาวเย็นครับ
แน่นอนครับในระยะนี้ทั้งฝนทั้งลมทั้งหมอกอาจจะเป็นอุปสรรคสำคัญเลยทีเดียว
ในการใช้รถใช้ถนนใครที่จะเดินทางมากรุงเทพไปถวายบังคมพระบรมศพ
ซึ่งเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับต้องเพิ่มความระมัดระวัง
เพราะไม่ฉะนั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนแบบนี้ได้นะครับ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับ ผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ
เฉียดไปนิดเดียวคุณคุปตนันดวงแข็งจริง ใช่